ไม่เข้าใจมากๆ เมื่อวานก็เป็นวันแรกนะที่มีการผ่อนคลายให้ร้านอาหารที่อยู่ตามศูนย์อาหารศูนย์การค้า
เปิดขายได้แล้วพอเปิดขายได้แล้วชาวบ้านเขาก็อยากจะไปรอซื้อ
ก็ไปยืนอออยู่หน้าร้านไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้
มันผิดกติกาของสบคดังนั้นถ้าหากจะซื้อแบบนี้ต้องสั่งออนไลน์เท่านั้นฮะ
คนก็เลยบอกงงเหมือนกันนะ ไอ้ร้านดังๆไงคือถ้าเป็นบางสาขาเนี่ยสั่งออนไลน์ได้ ค่ะ
แต่บางร้านเขามีเฉพาะห้างเนี้ย แล้วเมื่อวานเขาเปิดเขาเราก็อยากไปกิน ใช่
พอเราจะไปกินไปยืนรอห้ามจ้ะซื้อแบบนี้ไม่ได้คุณต้องสั่งออนไลน์
นี่เท้าฉันยืนอยู่หน้าร้านเธอ อะไม่ใช่อันนี้นะพวกนี้นะอันนี้ภาพประกอบ นะ อ่า ค่ะ
พี่ก็ยืนอยู่หน้าร้านแล้วพี่ก็จัดส่งออนไลน์เลยแล้วก็ให้มาส่งหน้าร้านนั่น
ความสุขถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะมีความสุขลดความทุกข์ลงไปได้มองโลกแง่บวกมาก
เดี๋ยวเขาจะคอยรับส่งอาหารร้านที่เราอยากรับประทานเอง
ที่นี่เขาจัดนะจัด เป็นว่าที่นั่งให้ จัดให้นั่ง
นี่เป็นการยืนยันเมื่อวานนี้ก็เลยมีมีแบบบ่นๆนิดหน่อยงงนิดหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆ
เอาล่ะเข้าใจตรงกันแล้วว่าประชาชนไม่สามารถไปยืนออรอซื้อได้
เพราะหากคนไปยืนรอไปยืนรอมันก็ไม่ต่างอะไรจากการเปิดร้านปกติ
มันก็ไม่ต่างอะไรกันจากคลายล็อกดาวน์ซึ่งตอนนี้มันยังล็อกดาวน์อยู่ นะฮะ ครับ
นี่คือเรื่องแรกนะครับส่วนเออเมื่อวานนี้มีบรรยากาศที่เซ็นทรัลไหม
นี่นี่ เซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลลาดพร้าวก็เหมือนกันอย่างที่อธิบายไว้นะฮะ นี่นี่ที่นี่แหละ
เมื่อวานนี้จริงๆเขามีเป็นร้อยร้านเลยนะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้านเนี่ย
แต่เมื่อวานนี้เหมือนยังตั้งตัวไม่ทันเปิดประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ ร้านเห็นจะได้
ส่วนร้านชาบูพี่อู๊ดเป็นต่อ ไม่ไปต่อแล้วครับพี่น้องครับไปแล้ว
เรียบร้อยเลยคือร้านชาบูพี่อู๊ดเนี่ยผมนับสาขาแทบไม่ถ้วนเลยนะ
จะมีสาขาเยอะมากแล้วก็เจ๊งเยอะมากพี่อุ๊ยจะโกรธกัน
เยอะมากเจ๊งเพราะอะไรไม่ใช่ขายไม่ดีนะ
แต่ขายไม่ดีเพราะสถานการณ์โควิดนี่แหละ
พี่อู๊ดเป็นต่อก็เลยบอกผมไปต่อไม่ไหวแล้วเหมือนกันครับ
ดังนั้นเขาก็เลยโพสต์ภาพโพสต์ภาพเหมือนเป็นการบอกลากัน
ล่ำลากันระหว่างพนักงานเนี่ยพนักงานก็น้ำตาตกนะ
ล่ำลาเพราะว่าบางสาขาจังหวัดสีแดงสีแดงเข้ม
มันขายยังไงก็ขายไม่ได้ต่อให้ขายออนไลน์คนก็ไม่ค่อยมาซื้อกันอยู่แล้ว
ดังนั้นพี่อู๊ดเขาก็เลยมาโพสต์เรื่องราวเรื่องนี้ไว้
จำเป็นพี่อู๊ดมีหกสิบสาขานะ
หกสิบ สาขาในตลอดห่วงตั้งแต่โควิดถล่มมาเนี่ย
ปีสองปีที่ผ่านมาโอ้โหยับเยิน
มีทั้งบางสาขาปิดชั่วคราวแป๊บเดียว
สาขาปิดชั่วคราวยาว
สาขาปิดไปเลยไม่เจอกันอีกต่อไปเลยนะครับ
แต่จากนี้พี่อู๊ดบอกว่าคงจะต้องมีการปิดถาวรอีกหลายสาขาเหมือนกันนะฮะ
นี่คือพี่อู๊ดเป็นต่อชาบูพี่อู๊ดเป็นต่อเองก็ยับเยินเช่นเดียวกันครับ ค่ะ

การฉีดวัคซีนตัวเลขของเมื่อวานก็คือตัวเลขของสองสิงหาคมฉีดไป สามแสน เยอะ สามแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เออเยอะ
โดสเป็นตัวเลขของวันที่สองสิงหาคม
ส่วนตัวเลขภาพรวมขยับข้ามหลักล้านอีกหลักหนึ่งไปแล้ว
ก็คือ สิบแปดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบห้า โดส
เดินหน้าฉีดกันต่อไปเป็นเข็มแรกใน สิบสี่ ล้านโดสเศษ
เป็นเข็มสองเกือบจะสี่ล้านแล้วนะฮะ
นับถอยหลังเหลือเป๊ะเลยห้าเดือนเท่านั้น
จะไปถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมแล้ว
เป้าหมายของลุงตู่ก็คือหนึ่งร้อยล้านโดส
วันนี้เราจะตอบหรือยังว่ามันไม่ทันหรอก

รอให้ถึงวินาทีสุดท้ายแล้วค่อยมาพูดกันเรื่องดังกล่าวนี้นะฮะ